คุณผู้ชมคะคนในวงการบันเทิงก็ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือก๊อฟเบญจพลค่ะได้แสดงความอาลัยผ่านบทเพลง
และได้เชิญชวนคนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความอาลัยถวายค่ะ
นักแสดงอารมณ์ดีก๊อฟเบญจพลเป็นอีกหนึ่งคนที่ขอแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านบทเพลงพ่อจะอยู่ในใจเสมอ บทเพลงที่เขากลั่นกรองความรู้สึกผ่านตัวหนังสือนะคะ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
ซึ่งเพลงนี้ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนพ้องนักร้องนักแสดงมากมาย
เช่น ฟิล์มรัฐภูมิ น็อตวรฤทธิ์ ทีนสราวุธ เพชรกรุณพล แอร์พันธิลา ต้นหอมศกุนตลาเป็นต้น
ที่มาร่วมกันถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเพลงเพื่อพ่อหลวงร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง
โดยนักแสดงหนุ่มเปิดเผยว่าเพลงนี้ตั้งใจจะถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองในฐานะลูก
ขอสัญญาว่าจะทำความดีเดินตามรอยเท้าพ่อ
และแม้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกเสียใจอยู่ไม่น้อยที่ในชีวิตยังไม่เคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
แต่ครั้งเดียวแต่ก็ขอมุ่งมั่นทำความดีตอบแทนพระองค์นับจากนี้ไปค่ะ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าพ่อจะอยู่ในใจเสมอนะครับ
ก็ อยากจะบอกความรู้สึกที่ เราอยากจะให้สัญญากับพ่อ
นะครับหลังจากที่ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วเนี่ย
ผมว่ามันต้องมีอะไรไว้เตือนใจ
อย่างให้กับเราจริงๆนะครับที่ยอมเหนื่อยเหนื่อยมามากมายเหลือเกินซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ คำขอบคุณเป็นล้านเนี่ยผมว่ามันมันก็ไม่เพียงพอสำหรับสิ่งที่ท่านทำให้เราจากนี้ไปเราให้คำสัญญากับพ่อดีกว่า ว่าเราจะเดินตามรอยเท้าพ่อให้ดีที่สุด และเราก็จะบอกลูกหลานของเราทุกคน ว่าประเทศไทยมีวันนี้ได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานของเราก็จะต้องเดินตามรอยเท้าที่พ่อสร้างให้ไว้
กัน ด้านนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดและน็อตวรฤทธิ์ก็เป็นตัวแทนนักแสดงนะคะที่ได้ร่วมถ่ายทอดบทเพลงนี้ต่างรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในบทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อพ่อรวมถึงรู้สึกดีใจที่ได้เห็นประชาชนทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวทำสิ่งดีๆตอบแทนในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะก็เป็นจพลเป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านบทเพลงบทเพลงนี้
นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ รู้สึกว่าเออเราได้ทำอะไรที่มันมีคุณค่าบ้างสำหรับในฐานะคนไทยคนหนึ่งและในฐานะที่เราเป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากพี่พี่กอล์ฟเบญจพล ก็ไม่ใช่นักร้องอาชีพนะคะแต่ก็เราก็ตั้งใจแบบเออทำด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มาร่วมกันคนละไม้คนละมือค่ะ ดีใจค่ะ คือแพนว่าไม่ใช่แค่คนบันเทิงแต่ทุกคนที่เขาสามารถที่จะมาช่วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรงลงกายลงอะไรก็